เรื่องของผู้กองแคท ยังไม่จบต่อเนื่องเลยเหมือนกันค่ะ โอ้โห

อ่าลบหมดแล้วสิบตำรวจตรีหญิง
และที่ดอมบอกว่าลบหมดแล้วเพราะว่าไม่อยากเจอดราม่า
ไม่อยากให้มาเป็นกระแสสังคมอีกแล้ว
ที่ผ่านมานี่คือเจอถล่มเยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าหลังจากนี้ก็ขอทำหน้าที่ของเธอต่อไป
โพสต์พวกนี้คุณผู้ชมที่เห็นอยู่หน้าจอ

อธิตยาเบนจปักหรือว่าผู้กองแคทเนี่ย
หรือว่าไปกระทำการสิ่งใดเพื่อไปกระทบจิตใจเพื่อนๆ
พี่ข้าราชการตำรวจแล้วก็ทุกฝ่ายแต่อย่างใด
ขอสัญญาว่าจะตั้งใจทำงาน
ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถและอย่างดีที่สุด
เพราะอะไรล่ะทัวร์ลงไงกระแสดราม่าเยอะเลย
หลักสูตรกอศ ทำให้ก้าวกระโดดในระยะเวลา สี่ ปี
จากสิบตำรวจตรีหญิงสู่ร้อยตำรวจเอกหญิงนะคะ
คลิปวีดีโอต่างคือเอาง่ายอะไรที่สวมชุด
ข้าราชการตำรวจลบไปหมดเลย

แล้วก็มีภาพอดีตเจ้ากรมดุรยางทหารบก

เคยเป็นพนักงานราชการกรมดุรยางทหารบกตอนปี หกสอง
แล้วลาออกไปไปรับสมัครการคัดเลือกเพื่อบรรจุเป็นตำรวจ
อันนี้คือเป็นภาพแสดงความยินดี
หลังจบปตีปโทพเอกเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการ
อันนี้คือทางกองทัพบกออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ

ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ใช่มีเธอคนเดียวหรอกครับ
ถึงบอกนะครับว่าถ้าจะโทษใคร
ต้องโทษที่ระบบที่ปล่อยให้มันมีลักษณะแบบนี้
นะครับ ก็จะผมผมพูดนะจะโทษเธอทั้งทีเดียวมันก็ไม่ถูก
ถ้ายื่นไปแล้วมันไม่ผ่านมันก็ไม่ผ่านใช่ไหม เออ อืม
แต่ถ้ายื่นไปแล้วผ่านมันก็เดินกันต่อ
นี่แหละครับนะฮะโครงสร้างของหลายองค์กรในสังคมไทย